มาดูเรื่องระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กันหน่อยค่ะ
ยาวตั้งแต่สามทุ่มจนถึงหกโมงเช้าเลยนะคะคุณผู้ชม

แล้วต้องบอกว่าเป็นการคลี่คลายไปด้วยดี

ทั้งที่สิ่งที่ตำรวจทำก็คือพยายามที่จะระงับเหตุ
แล้วก็ล้อมจับผู้ชายคนนี้ซึ่งคลั่ง
แล้วก็ก่อเหตุยิงตำรวจ
ยิงตำรวจเขาเลยต้องไปล้อมจับที่บ้าน
หลังนี้ค่ะล้อมตั้งแต่สามทุ่มจนถึงหกโมงเช้า

เนี่ยค่ะหน่วยสวาสตร์ตำรวจภูทรภาคสองค่ะ
ร่วมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ล้อมบ้านหลังนี้ค่ะที่อำเภอบังน้ำเปรี้ยว
จังหวัดฉะเชิงเซาเพื่อที่จะจับกลุ่มนายแบล็ค

เพราะอะไรเพราะว่าเขาใช้อาวุธปืนยิง
ดาบตำรวจนรงศักดิ์รงสุวรรณพบหมู่งาน

ได้รับบาดเจ็บตอนที่เข้าไประงับเหตุทะเลาะวิวาส

เพื่อที่จะรอพ่อกับแม่ของในแบล็คเนี่ย
มาจากต่างจังหวัดมาช่วยพูดเกลี้ยกล่อมหน่อย
พ่อแม่เขาบอกว่าลูกเขาป่วยเป็นจิตเวท
หลอนหลอนยานะคะหลอนยาเสพติด
กำลังจะพาไปรักษาแต่ว่าขาดยาก็เลยมาเนี่ยค่ะ

ล้อมไปจนกระทั่งเที่ยงคืนกว่า
กับแม่เข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อม
แต่ก็ไม่เป็นผลนะคะลูกยังหลอนอยู่
แล้วมีอาวุธปืนด้วยน่ากลัวตรงนี้นะคะ

ก็ล้อมไปเที่ยงคืนกว่าจนถึงตีสามค่ะ
เจ้าหน้าที่ปรับแผน ให้พ่อกับแม่เนี่ย
เอาน้ำไปให้เนี่ยค่ะน้ำขวดนี้ค่ะ
ในนั้นเนี่ยตำรวจเขาผสมยานอนหลับไปด้วย
แม่เอาน้ำไปให้น้ำใส่ยานอนหลับไปด้วย

สักพักหนึ่งยาเริ่มออกฤทธิ์

ตำรวจใช้จังหวะนี้ค่ะเข้าชาร์จตัวทันทีนะคะ
ชั่วโมงสถานการณ์จบลงด้วยดี
ควบคุมตัวออกมาได้ค่ะในแบล็คเนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะ เรียบร้อยนะคะ
ชั่วโมงหกโมงเช้าตั้งแต่สามทุ่มถึงหกโมงเช้า
ส่วนดาบตำรวจนรงศักดิ์ที่ได้รับบาดเจ็บก็
ถูกส่งตัวเข้าผ่าตัดเอากระสุนออกจากขาขวานะคะ
เนี่ยค่ะปฏิบัติการของตำรวจเมื่อคืนนี้ค่ะ
ทางด้านสิบตำรวจตรีนัทธพลธรรมปัตย์นะคะ
ก็เป็นคนขับรถสายตรวจสพบังน้ำเปรี้ยว
คนนี้ออกปฏิบัติการร่วมกับดาบตำรวจนรงศักดิ

ผู้ก่อเหตุใช้วุฒิปืนยิงใส่รถตำรวจทันที
แต่เขาเคราะห์ดีที่กระสุนเข้าที่ซองปืนก็ช้ำเล็กน้อย
แต่ว่าดาบตำรวจนโรงศักดิ์เนี่ยถูกกระสุนอย่างจังค่ะ

เขายิงเข้าที่ข้างประตูรถ
ฝั่งฝั่งคนขับฝั่งคนขับแล้วโดนโดนตรงไหน
โดนตรงนี้ โดนตรงนี้แต่ไม่เข้า
ไม่เข้าครับโดนปืนครับ โดนปืน ครับ โอ้โห
ผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ค่ะ
คุณชัดชัยโกพุทธชาตินี่เป็นหนึ่งในทีมเจรจา
เขาบอกว่าในแบล็คเนี่ยปกติไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ
คือคาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเครียดเรื่องครอบครัวค่ะ
ก็เลยเป็นแบบนี้โชคดีที่ตำรวจรอเวลานะคะ
แล้วก็เนี่ยแผนใส่ยานอนหลับแล้วให้ยาออกฤทธิ์เนี่ย
ก็สามารถที่จะจับกลุ่มได้ไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ
ส่วนภูมิกับสพบางน้ำเปรี้ยวบอกว่า
ก็นำตัวผู้ก่อเหตุไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลนะคะ
แล้วก็ตั้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ยิงปืนในที่สาธารณะและพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ส่วนที่ญาติบอกว่ามีอาการทางจิตเวท
ก็จะต้องเอาหลักฐานทางการแพทย์มาพิสูจน์และยืนยันในขั้นตอนการสอบสวน
ก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ